ยังตามกันอยู่ค่ะข่าวใหญ่ของจ่าคลั่งที่บุกเข้าไปยิงที่วิทยาลัยการทัพบกนะคะ
เหตุการณ์เนี่ยคือคนก็อยากรู้ไงว่าเอ๊ะจ่าคลั่งที่เคยออกมาบอกก่อนหน้านี้ว่าเอ๊ะมันมีข่าว
ว่าเคยประสบอุบัติเหตุต้องผ่าตัดถือว่าเป็นผู้ป่วยจิตไหมมีผลกระทบอะไร
แล้วมันจะส่งผลถึงโทษในการก่อเหตุหรือเปล่าทีนี้เดี๋ยวจะพาไปดูเมื่อวานค่ะ
ตอนที่ตำรวจสอนอดุสิตนะมีการคุมตัวจ่าออกมาแล้วจะนำตัวไปขึ้นรถ
เพื่อไปตรวจสุขภาพจิตอยากให้คุณผู้ชมได้เห็นช่วงนี้นะเห็นไหมคะ
นักข่าวพยายามตะโกนถามว่ามีเรื่องเครียดอะไรหรือเปล่า
แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมดูสีหน้าท่าทางของทางจ่ายงยุทธ์นะคะ
เขามีการหันมามองนักข่าวด้วยเสื้อสีขาวนะคุณผู้ชม
นี่จังหวะที่คุมตัวออกมาจากสอนอแล้วค่ะใช่
ซึ่งตอนนี้นักข่าวถามเลยรัวคำถามรัวคำถาม

คือตัวจ่ายงยุทธ์เนี่ยเหมือนกับหันมามองเนี่ยนี่ หันมามองสื่อ

หลังจากนั้นก็นำตัวขึ้นรถไปไปตรวจสุขภาพจิตที่โรงพยาบาล
นี่ขนาดปิดประตูแล้วนะนักข่าวก็ยังตะโกนถามตะโกนถาม

เรื่องนี้ทางด้านรองผู้บังคับการตำรวจนครบาล
หนึ่งพันตำรวจเอกวิชัยแดงประดับเนี่ยนะคะบอกว่าได้ส่งตัวจ่ายงยุทธ์เนี่ย
ไปตรวจสภาพจิตที่โรงพยาบาลวัชิระ
ที่เคยเข้ารับการรักษามาตั้งแต่ตอนปี ห้าเก้า
ทีนี้ แพทย์น่ะลงความเห็นมาแล้วว่าตัวจ่ายงยุทธเนี่ยมีสภาพจิตปกติ
ทีนี้คุณผู้ชมมันมีผลมากนะคะ
จิตปกติกับจิตไม่ปกติแล้วก่อเหตุเนี่ย
พอมีผลออกมาว่าสภาพจิตปกติแล้ว
ก็เลยคุมตัวกลับมาสอบปากคำใหม่
เพราะว่าการจะแจ้งความดำเนินคดีมันต้องเปลี่ยนไปจากเดิมเลย
ตอนแรกอะคิดว่าป่วยจิตถูกไหม เออมันอาจจะทำให้มี เออใช่
เหตุบรรเทาโทษข้อหามันจะเป็นอีกแบบนึง
แต่พอจิตปกติปั๊บนี่แจ้งข้อหานักโทษหนักเลยนะคะ

มีสติสัมปชัญญะ สำนึกรู้ผิดชอบชั่วดี ใช่
นี่ไงแล้วก็เลยจะโดนสี่ข้อหานัก
ก็คือเรื่องฆ่าคนตายโดยเจตนา

แล้วก็พกอาวุธปืนไปในทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
รวมถึงยิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
อันนี้คือสี่ข้อหานักค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมตัดภาพมาดูบรรยากาศ
ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าหน่อยค่ะ
ครอบครัวของผู้สูญเสียเดี๋ยวจะให้ดูทั้งสองครอบครัวเลย

ครอบครัวจ่าสิบเอกนพรัชอินทสุนทรนะคะ
หรือว่าจากกุ้งญาติไปติดต่อขอรับศพ
บรรยากาศแน่นอนค่ะเป็นไปด้วยความโศกเศร้า
แล้วร่างของจากกุ้งเนี่ยก็จะนำไปไว้ที่วัดแก้วจุลามณี
พอร่างถึงที่วัดนะโอ้โหคุณผู้ชม ครับ
ลูกภรรยาร้องไห้กอดกันเสียใจยังทำใจไม่ได้หรอกค่ะ

แล้วญาติเนี่ยก็ไปเชิญดวงวิญญาณของจ่านพรัตน์นะคะ
ที่ตึกวิทยาลัยการทัพบกมีการจุดทูบ
เชิญดวงวิญญาณของจ่าให้ไปที่วัดเพื่อที่จะไปบำเพ็ญกุศล

เนี่ยค่ะ ซึ่งซีนตรงนี้เนี่ยหลายคนได้ดูแล้วรู้สึกบีบหัวใจ

นี่ค่ะ ร้องไห้นะคะแล้วก็กอดศพของจากกุ้งอยู่อะค่ะ

ที่โรงพยาบาลวชิระเนี่ยญาติญาติก็เดินทางไปรับศพนะคะ
ญาติก็รับร่างของจ่าปราการไปประกอบพิธีทางศาสนา
วัดแก้วจุลามณีคืออยู่ที่วัดเดียวกันของจากกุ้งจ่านพรัชเลย
มีพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ
แล้วก็สวดพระอภิษฐรรมคืนแรกเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ

จะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพในวันที่ สิบแปด กันยายน